คุณผู้ชมคะเช้าวันนี้มาดูพาดหัวข่าวใหญ่
หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐกันก่อน
สำหรับกรณีที่เกิดขึ้นที่ออแลนโดฟลอริดาสหรัฐอเมริกา
คือมีเหตุสะเทือนขวัญเกิดขึ้นอีกแล้ว
ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งมีเหตุการณ์
คนร้ายกราดยิงเข้าไปในไนท์คลับพาวส์
แล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิต ห้าสิบ คน
ล่าสุดเนี่ยค่ะจราเข้งับเป็นจราเข้อัลลิเกเตอร์
ที่น่าตกใจคือ
คือเป็นโลกของเด็กที่ดูแล้วไม่น่าจะเกิดเรื่องอะไรแบบนี้ขึ้น
แต่ก็เกิดขึ้นนะคะตามหากันอยู่นานในที่สุด
เจอร่างของเด็กชายวัยสองขวบคนนี้แล้ว

เกิดเรื่องเกิดราวขึ้นยังไงบ้างนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นค่ำวันที่ สิบสี่ มิถุนายนค่ะ
มีอลิเกเตอร์ความยาวประมาณสัก หนึ่งถึงสอง เมตร
จู่โจมเด็กชายชาวอเมริกันวัยสองขวบคนนึง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นระหว่างที่เด็กชายคนนี้
ที่เมืองออแลนโดรัฐฟลอริดา
คือน้องคนนี้เนี่ยเขาลงไปเล่นน้ำในทะเลสาบ
ทีนี้ผู้เห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
พออลิเกเตอร์จู่โจมแล้วก็ลากตัวน้องคนนี้ลงไปในทะเลสาบแล้ว
พ่อเนี่ยเห็นนะคะแล้วก็พยายามเข้ามายื้อแย่ง
พยายามต่อสู้ดึงตัวลูกชายขึ้นจากน้ำ
แต่ก็ไม่สามารถทำได้สู้แรงอลิเกเตอร์ไม่ไหว
ตัวพ่อเองได้รับบาดเจ็บที่มือเหมือนกันค่ะ
ทีนี้พอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นตำรวจเมืองออแลนโดกว่า ห้าสิบ นาย
เขาก็เร่งออกค้นหาเด็กชายคนนี้อย่างเร็วที่สุด
รวมถึงค้นหาอลิเกเตอร์ที่ก่อเหตุด้วย
ระดมทั้งเฮลิคอปเตอร์แล้วก็เรืออีกแปดลำ
ซึ่งในจำนวนนี้ก็มีเรือของหน่วยรักษาความปลอดภัยของรีสอร์ท
แล้วก็เรือรับส่งท่องเที่ยวด้วยนะคะ
นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งกับดักอลิเกเตอร์อีกเยอะเลย

เจ้าหน้าที่จับอลิเกเตอร์ได้สี่ตัวจากทะเลสาบ
แต่ว่าก็ยังไม่เจออลิเกเตอร์ที่ก่อเหตุนะคะ
ตอนแรกหากันอยู่นานหาเท่าไหร่ก็ยังไม่พบเด็ก
แต่ว่าล่าสุดเพิ่งจะยืนยันเนี่ยนะคะอัปเดตล่าสุดเลย
เจอร่างของเด็กชายคนนี้แล้วนะคะ

เด็กชายวัยสองขวบก็เจอห่างประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ เมตรนะคะจากชายฝั่ง
ซึ่งทางในอำเภอเนี่ยเขาก็บอกว่า น้องเนี่ยน่าจะเสียชีวิตจากตอนที่ถูกลากลงไปในน้ำ
คือน่าจะเสียชีวิตจากการจมน้ำแล้วล่ะ
แล้วก็ในที่สุดก็เจอร่างของน้องแล้วนะคะ
ซึ่งหลายคนก็เฝ้าตามหากันตลอดทั้งวันทั้งคืนทั้งเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ
ในที่สุดพบแล้ว พ่อกับแม่ก็ จะว่า จะว่าดีใจคงไม่ได้
แต่อย่างน้อยก็ยังได้เจอร่างของลูกชาย
เพราะตอนแรกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้เจอหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าอลิเกเตอร์ลากลงไปเนี่ย เอาไปกินหรือเปล่า

ในที่สุดก็เจอจนได้เขาระบุเวลาเอาไว้นะคะว่าเวลาเจอเนี่ย
บ่ายโมงสี่สิบห้านาทีตามเวลาท้องถิ่น
ซึ่งน้องเนี่ยก็ถูกลากไปช่วงกลางคืนของวันอังคาร
ตามเวลาของที่สหรัฐอเมริกาค่ะ
กับแม่ก็บอกว่าไม่ได้ติดใจเรื่องของการชนะสูตรพลิกศพอะไร
สาเหตุสรุปออกมาจากทางด้านของนิติวิทยาศาสตร์แล้วนะคะว่าเด็กชายคนนี้
จมน้ำเสียชีวิตจากการที่ถูก alligator เนี่ยลากลงทะเลสาบไปค่ะ ค่ะ ซึ่งด้านโฆษกของดิสนีย์ก็ออกมาแถลง
รู้สึกเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็จะให้ความช่วยเหลือทุกวิถีทางที่ทำได้
พบอยู่ทั่วไปเลยตามพื้นที่ชุ่มน้ำ
หนองน้ำแม่น้ำและทะเลสาบ
มีผู้เสียชีวิตจากคมเขี้ยวจราเข้ในรัฐฟลอริดา
รวมแล้ว ยี่สิบสอง คนเขานับตั้งแต่ปีพศ
และบริเวณทะเลสาบเซเว่นซีลากูน
ที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะก็ต้องบอกเลยว่า
ก็มีการพบเห็นจราเข้อัลลิเกเตอร์อยู่บ่อย
แล้วก็จุดที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็บอกแล้วว่า
มีป้ายติดเตือนเอาไว้ว่าห้ามลงเล่นน้ำ
หลายคนก็เลยสงสัยว่าอัลลิเกเตอร์
ต่างกับจราเข้ธรรมดายังไงบ้างนะคะ
เดี๋ยวเราจะมีภาพให้คุณผู้ชมได้เห็น
ความแตกต่างระหว่างจราเข้กับอัลลิเกเตอร์
คืออัลลิเกเตอร์อเมริกาเนี่ยเขาเรียกกันว่าจราเข้ตีนเป็ดอเมริกา
เป็นสัตว์เลื้อยคลานเฉพาะถิ่นนะคะ
พบในทางตะวันออกเฉียงใต้ของสหรัฐอเมริกา
เป็นอัลลิเกเตอร์หนึ่งในสองชนิดที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในโลก
ซึ่งต้องบอกเลยว่าอัลลิเกเตอร์อเมริกามีฟันที่แหลมคมมาก
และฟันสามารถงอกใหม่ทดแทนกันได้ทันที
ก็คือฟันสามารถงอกได้ตลอดชีวิตแล้วค่ะ
อายุไขเฉลี่ยประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ ปี
ตัวผู้โตเต็มที่เนี่ยความยาวสักประมาณ สิบเอ็ด ฟุต หรือ สามจุดสี่ เมตรนะคะ
ซึ่งความแตกต่างอยู่ตรงนี้คุณผู้ชม
อัลลิเกเตอร์เนี่ยจะอยู่ในน้ำจืด
จราเข้จะอยู่ในน้ำเค็มจราเข้น้ำจืดก็มี
แต่อัลลิเกเตอร์อยู่ในน้ำจืดเท่านั้น
จะพบเห็นมากก็คือปลายรัฐฟลอริดาตอนใต้
อัลลิเกเตอร์ต่อมเกลือบนลิ้นที่ทำหน้าที่ขับเกลือเนี่ยทำได้ไม่ดีนัก
ก็เลยอยู่ในน้ำเข็มได้ไม่ดี
การวางไข่ของจราเข้จะวางไข่ทำรังอยู่ที่บนทราย
แต่อัลลิเกเตอร์จะวางไข่ทำรังอยู่ที่บริเวณต้นไม้พืชรอบน้ำจืด

ขากันไกลจราเข้จะต่างจากขากันไกลของอัลลิเกเตอร์
จราเข้ให้สังเกตดูนะคะที่ปากหรือจมูกเนี่ยจะแหลมยาว
เป็นลักษณะเหมือนตัววีใช่
แต่ปากหรือขากันไกลของอัลลิเกเตอร์จะกลมกว่า

ถ้าสังเกตง่ายดูที่ฟันก็ได้เวลาเขาปิดปาก
ถ้าเป็นจราเข้เนี่ยจะมีฟันโผล่ให้เห็นแบบนี้เลย
เพราะว่าด้วยความที่ปากเขาเรียวแล้วก็เป็นตัววีเล็ก
เขาบอกว่าให้สังเกตเวลาจราเข้ยิ้ม

ใช่ เพราะว่าจราเข้ยิ้มเนี่ย ถ้า alligator นะคะ
จะเห็นแค่ฟันบนแหลมลงมา

แต่ถ้าจราเข้ฟันเขาจะสบกันเต็มพอดี
พอยิ้มเห็นทั้งฟันบนเห็นทั้งฟันล่าง

แข็งแรงพอกัน ฟันคมพอกันอืม

อัลลิเกเตอร์เนี่ยจะผิวสีเทาไม่ก็ดำ

จราเข้ผิวหนังจะสีอ่อนกว่า
มีน้ำตาลอ่อนเขียวมะกอก

เขาบอกว่าลองสังเกตกระเป๋า
หรือว่าเครื่องหนังที่ทำจากหนังจราเข้

ถ้าเป็นจราเข้กับอัลลิเกเตอร์นะคะ
ถ้าถามว่าเจอจราเข้
กับเจออัลลิเกเตอร์พร้อมกัน

อัลลิเกเตอร์เชื่องกว่าจราเข้นะคะ

แต่ยังไงก็น่ากลัวพอกัน